ตลอดตลาด

อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันหน่อยนะคะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาจะพุ่งขึ้นหรือปรับลงหรือเปล่าจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ยังคงที่นะคุณผู้ชม

ผักก็ยังคงมีความผันผวนวันต่อวันอยู่นะ
ผักกาดขาวนะคะกิโลกรัมละแปดบาทค่ะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหกสิบบาท
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทนะคะ
ราคาของผักก็ปรับขึ้นเล็กน้อยคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตรวจสอบกัน

หรือปรับลดลงยังไงกันบ้างเนาะ